ทุกผู้ชมครับมาดูประเด็นที่วันนี้พูดถึงกันเยอะจริง

เพราะว่าเอ๊ะอะเดี๋ยวมีคนพูดชื่อตัวเองแล้วด่าพูดชื่อตัวเองแล้วด่าอะไรอย่างนี้
ที่ทำงานนี่ก็แม่คือต้องออกมาเคลียร์กันวุ่นเลยนะ
พนักงานค่ะนะฮะขอดูเต็มเอาผมออกไปเลย นี่ซ้ายนี่กบนะฮะเอาขอตั้งแต่เริ่ม ทางซ้ายนี่คุณกบ
คือตอนแรกเนี่ยเขาเป็นซองยาก่อน ใช่ค่ะ
กบซองยานี่แปดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีใช่ไหมคะตอนเช้า
เหมือนกับเป็นซองหรือเป็นนัดหมายอะไรสักอย่างหนึ่งของโรงพยาบาล
บอกว่าอะไรนะ บ่ายโมงขอออกไปฉีดยาที่โรงพยาบาลนะคะ
คงจะเป็นวันก่อนใช่ไหม เพราะใช่ค่ะ
พออีกวันหนึ่งก็คือวันนี้แต่ไม่แน่ใจวันไหนนะ
เธอก็ส่งข้อความไปหาพี่กบอีกทีนึง
บอก พี่คะหนูจะขอลาต่อได้ไหม
เพราะแม่หนูน่าจะไม่พ้นวันนี้นี่ออกนี่
พี่คะ พี่กบคะพลอยนะคะพลอยจะขอลาต่อได้ไหม
เพราะแม่พลอยน่าจะไม่ไหวแล้วค่ะ
น่าจะไม่พ้นวันนี้พรุ่งนี้ค่ะได้ไหมคะพี่
แล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์หมีแบบเหมือนก้มหน้าค่ะ
กบก็ตอบสั้นตามสไตล์เหมือนเดิม

คือแหม่ข้อความจริงเราก็มีหมดนะใช่ไหม

ไม่รู้จะไปจุดจุดอะไรทำไม
ขอดูข้อความจริงเลยก็แล้วกันเอามามานะ

หลังจากนั้นคุณพลอยก็ถ่ายรูป

อ่าไหนอ่าไหนขอดูตั้งตั้งแต่ต้นหน่อย
ขอดูของจริงนะไลน์ของจริงนะ

ตอบสั้นตามสไตล์ไม่ได้ค่ะ

พี่กบตอบสิบโมงสามนาทีนะถัดมาค่ะ
นี่ห้าโมงห้าสิบหกนาทีช่วงเย็นจากสิบโมงเช้านะ

คือคุณพลอยเนี่ยส่งรูป

แล้วก็เป็นคนยืนล้อมรอบอารมณ์เหมือนฟิลดูใจแล้วอะค่ะพี่อุ๋ย
เพื่อจะยืนยันว่าคุณแม่วิกฤตจริง

พลอยน่าจะไม่พ้นคืนนี้หรอกพี่

ยังไงก็ต้องกลับมาทำงานก่อน
คุณพลอยตอบไปตอนหกโมงสิบนาที
คือผ่านไปแค่แบบยี่สิบนาทีไม่ถึงเองนะคะ
หลังจากที่บอกว่าแม่พลอยน่าจะไม่พ้นคืนนี้
คุณพลอยบอกแม่เสียแล้วนะคะขอกลับบ้านเลยนะคะ

พี่กบตอบไวเช่นเดิมค่ะคราวนี้ไม่ทิ้งช่วงหนึ่งนาทีเลย
บอกว่า จะลาออกใช่ไหมคะ
ธุระแล้วก็มาเขียนใบลาออกค่ะ
คุณพลอยเลยตอบกลับสั้นบ้างว่าได้ค่ะ
และพี่กบก็ตอบด้วยว่าโอเคค่ะ
ที่คนแชร์กันถล่มทลายมาก
พร้อมกับข้อความถามไปยังสังคม

เรื่องแบบนี้พี่ควรเห็นใจหรือเข้าใจหรือเปล่า

บทสนทนาก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วครับ

เริ่มต้นจากบัตรนัดโรงพยาบาล
วันนั้นเนี่ยคือสิบหกสิงหาคม

ส่วนเรื่องที่จะขอลา อีกสักวันหนึ่งได้ไหม
แม่วิกฤตจริงจนกระทั่งคุณแม่เสีย

ก็คือวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม

ประเด็นนี้ก็คือแม่
ในสังคมของคนทำงานเนาะ

เป็นระดับผู้จัดการอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

เมื่อคืนนี้ไม่ใช่แค่เพจนะคะพี่อุ๋ย
แบบเนี้ย ค่ะ อ่า บางคนไปตั้งคำถาม บอกสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า เรื่องจริงหรือเปล่า
คือบางคนมองว่าเอ๊ะเป็นคอนเทนต์ไหมหรือเอ๊ะหรือว่าเป็นการลาเท็จหรือเปล่า

ที่เป็นใบแจ้งกำหนดการงานศพของคุณแม่ให้ดู
ปรากฏว่ามีกำหนดการงานศพเลยว่าสวดกี่วันวัดไหนอย่างไร
อ่านี่แหละฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไล่เรียงกันไปเนี่ย
ทำให้ทราบว่าที่ที่เขาทำงานกันอยู่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งอยู่ที่นครราชศรีมา
โพสต์แรกสุดเลยนั่นแหละต้นเรื่องเลยนั่นแหละ
บอกฉันผิดอะไรเรื่องแบบนี้พี่ควรเห็นใจหรือเข้าใจหรือเปล่า
มันเกินไปไหมถึงขั้นที่ว่าแม่วิกฤตเนี่ยไม่ให้ลาเลย
สุดท้ายแม่เสียชีวิตก็เหมือนกับยังไม่เชื่อ
แม่ตายยังบอกให้มาเขียนใบลาออกเอาอย่างนี้ดีกว่า
ก็คือไม่เชื่อเหมือนกับไม่เชื่อขนาดส่งพ่งส่งภาพอะไรไปให้ดู
ท่านผู้ชมครับ เจ้าของโพสต์ได้โพสต์รูปกำหนดการงานศพของคุณแม่นะฮะ
ตอนนี้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่วัดไตรภูมิวนาราม
ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะฮะ นี่ค่ะ
โดยบอกว่าจะมีพิธีชาปนกิจวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ยี่สิบสิงหาคม
คือเป็นคนบุรีรำกันนะแต่ที่ทำงานเนี่ยคือที่โคราช
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการเดินทางที่ว่าต้องกลับมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเธอ

ทุกผู้ชมครับนี่ฮะยังมีรูปถ่ายระหว่างคุณพลอยกับคุณแม่นะฮะ
ข้อความเมื่อสิบหกสิงหาคมหกหกบอกสูญเสียแม่ผู้เป็นที่รักและเป็นหนึ่งเดียวในใจไป
ขอให้แม่ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ ขอบคุณที่แม่เลี้ยงดูสั่งสอนดูแลพลอยอย่างดี
แม่ได้พักผ่อน ไม่ต้องห่วงอะไรนะแม่
แล้วก็โพสต์รูปโรงศพพร้อมกับข้อความถึงคุณแม่
บอกวันนี้นางฟ้าสวยมากค่ะ แล้วก็มีหัวใจสีดำ
เพจของรีสอร์ทแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งก็คือที่ทำงานของคุณพลอยกับหัวหน้ากบนี่นะฮะ
โอ้โห วันนี้ ไม่ได้ต้อนรับ นักท่องเที่ยวมาเข้าพักนะคุณอรัชพร
เอาแต่เห็นบอกว่าอุ้ย โทรศัพท์ดังตลอดเลยไม่ใช่เหรอคะพี่อุ๋ย
อันนั้นไม่รู้โทรมาถามเรื่องอะไรโทรมาต่อว่าหรืออะไรยังไง
เอาเป็นว่าผู้เข้าพักเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่แต่รถทัวร์เนี่ยมาเต็มลานจอด
เปลี่ยนจากรีสอร์ทเป็นที่จอดรถทัวร์ไปแล้วว่างั้น
คนมาแสดงความเห็นในเพจของรีสอร์ทแห่งนี้อย่างดุเดือด
บางคนถามที่เขาใหญ่ฝนตกหนักไหมเนี่ย
จะไปรอส่องกบ เห็นไปรอส่องกบกันเยอะเลย
เนี่ยถึงบอกเมื่อคืนใครชื่อกบสะดุ้งเป็นแถบเลยจริงนะ
แล้วก็เรียกร้องให้หัวหน้ากบเนี่ยออกมาชี้แจง
แสดงความรับผิดชอบหรือมาเคลื่อนไหวอะไรยังไง
หรือจะบอกยังไงก็ลองบอกมาซิว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
หรือคุณเข้าใจผิดหรือยังไงลองชี้แจงซะหน่อยบอกซะหน่อย

กบอย่างเงียบอย่างนี้ได้ไหมกบ

ใต้โพสต์ที่เป็นรูปมะลิวันแม่เนี่ย
โพสต์ในวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมานะครับ
อันนี้ของของรีสอร์ท รีสอร์ทค่ะ
ก็สุขสรรค์วันแม่ที่หนึ่งในใจ

ความรู้สึกมีโกรธเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ความคิดเห็นนี่เก้าร้อยกว่าความคิดเห็น

ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะฮะ

หัวหน้ากบไม่ได้มาทำงานนะครับค่ะแล้วก็ทราบว่า
มีผู้บริหารของรีสอร์ทเนี่ย
เดินทางไปร่วมแสดงความอาลัยในงานศพของคุณแม่ของคุณพลอย

นี่นะฮะ คือคณะผู้บริหารแล้วก็พนักงาน นะฮะ
รวมทั้งบางบางข่าวก็บอกว่าทางกบเขาก็ไปด้วยนะ ค่ะ
คุณกบเขาก็ไปด้วยนะไปแสดงความอาลัยกับการเสียชีวิตของคุณแม่ของคุณพลอย

รับสายกันแบบแทบไม่หวัดไม่ไหวนะฮะ

โทรมาเพื่อจะมาถามหากบ

คุณเนติชาวนะครับวันนี้ไปที่วัดไตรภูมิวนารามอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ

คุณพลอยก็อายุยี่สิบห้าปีนะครับ
ทีแรกเธอก็ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อนะฮะ
สุดท้ายเธอบอกว่าเอาละ
ก็ขอให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อมวลชนก็แล้วกัน
คุณพลอยบอกว่าคุณแม่เนี่ยป่วยเป็นมะเร็งมาพักใหญ่แล้วนะ
ที่ผ่านมาเธอก็พยายามบอกหัวหน้างานของเธอก็คือกบเนี่ยมาตลอด

เพื่อจะแจ้งให้ทราบว่าเออมันมันมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเธอ

ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเธอต้องจำเป็นลางานกระทันหัน
หรือว่าอาจจะต้องลางานบ่อยหาคนมาเข้าเวรแทนเนี่ย
คือ ก็อยากให้หัวหน้ากบเนี่ยทราบว่า
เพราะคุณแม่เธอเป็นมะเร็ง
แล้วบ้านอยู่บุรีรำที่ทำงานอยู่ที่โคราชนะครับ
ซึ่งปกติเวลาลากระทันหันเนี่ย
คือก็อย่างที่ทราบนะฮะงานบางทีมันต้องหาคนแทนใช่ไหมคุณรัชพร ใช่
แต่เธอบอกว่าไอ้ช่วงที่เกิดเหตุเกิดวิกฤตเนี่ย
เธอหาคนแทนไม่ได้จริงนะ
ตามขั้นตอนการลางานเธอบอกเธอทราบ
ต้องแจ้งให้หัวหน้าทราบก่อนเพื่อหาทางออกหาคนแทนเวร
แต่ก็อย่างที่เห็นนะคำตอบที่ได้มาในช่วงที่คุณแม่เธอ
ใกล้ที่จะวิกฤต

ยอมรับว่าตกใจมากกับคำตอบที่ได้จากหัวหน้ากบ
แล้วก็บอกว่าปกติเนี่ยเธอทำงานตามงานของเธอนะครับ

เธอไม่เคยใช้วันลาเลย
เพราะคิดว่าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ย จะได้แจ้งกับหัวหน้างาน
แล้วก็เผื่อหัวหน้างานจะได้เออ
เขาก็ไม่ได้ลาเลยนะไม่ได้ใช้วันลาอะไรเป็นพิเศษเลย

สุดท้ายเนี่ยพอมันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเธอก็โพสต์ไป
เพราะต้องการบอกให้คนที่เจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกับเธอ
ได้ออกมาปกป้องและรักษาสิทธิ์ของตัวเอง

ผู้บริหารของรีสอร์ทมาร่วมงานศพของคุณแม่มาแสดงความอาลัย
แล้วก็บอกว่าให้เธอกลับไปทำงานเหมือนเดิม
เพราะว่าการกระทำของหัวหน้ากบเนี่ยไม่เกี่ยวกับทางรีสอร์ท
เกี่ยวกับบริษัทหรือว่าผู้บริหารของรีสอร์ท
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของหัวหน้างานกับตัวเธอ
ไม่ใช่นโยบายของทางต้นสังกัดว่าอย่างนั้น
ไม่ได้ว่าโอ้โหห้ามลาแบบนี้แม่
จะเป็นจะตายญาติพี่น้องจะเสียชีวิตอย่างนี้ก็ห้ามลาอย่างนี้
ไม่ใช่นโยบายของบริษัทของรีสอร์ท

เรื่องนี้คุณพลอยบอกยังไม่ได้ตัดสินใจ

แต่ที่ทำงานก็บอกให้จัดงานศพคุณแม่ให้เต็มที่

ส่วนตัวของหัวหน้ากบที่มีข่าวว่าจะมา
หรือว่ามาร่วมงานศพของคุณแม่ด้วยนะ
มากับคณะผู้บริหารของรีสอร์ทเนี่ย

พร้อมกับฝากข้อความไปถึงหัวหน้างานคนนี้ด้วย
อยากให้พี่ใจดีกว่านี้ค่ะ
เห็นใจลูกน้องมากกว่านี้อะไรอย่างนี้
เพราะว่าเหตุแบบนี้ค่ะมันไม่มีใครอยากให้เกิด

เขาก็บอกว่าจะช่วยเหลือเงินเยียวยาตามสิทธิ์

มีอะไรให้บอกพี่เขาเขาจะช่วยประมาณนั้นค่ะ เราก็ยังอยากกลับไปทำงานที่นั้น อันนี้ต้อง
ตัดสินใจอีกรอบยังไม่รู้เลยค่ะตอนนี้ว่าจะเอาอะไรยังไง ว่ากลับไปแล้วมันจะเป็นแบบไหนหรือหรือยังไง
คือความจริงเขาก็ไปไล่ตามหากันจนเจอนะว่าหัวหน้ากบ

ราสาวชื่อดังก็ไปทำรายการหรืออะไรยังไงนี่แหละ
เอาว่าทุกท่านก็คงจะได้เห็นกันแล้วล่ะนะ
คุณกบน่าคือยังไงก็ควรจะออกมาบอกเลยนะ

ต่อหาคุณกบไหมอะ คือทุกที่ฮะทุกที่เลยฮะทุกสื่อทุกสำนักติดต่อหาฮะ

ก็ไม่ใช่ว่าอยากจะไป ซ้ำเติมไปทัวร์ลงอะไร
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือด้วยเหตุผลอะไรทำไมถึงตัดสินใจบอกน้องแบบนั้น
เพราะคนเป็นหัวหน้างานเนี่ยแสดงว่าประสบการณ์การทำงาน
หรือว่าวุฒิภาวะมันก็ต้องมากมายในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหม
ทีนี้คุณกบเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นเนี่ยเออมัน
จะได้รู้กันว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้

ที่ทำงานก็สั่งพักงานแล้วก็สั่งย้ายย้ายหน่วยงานด้วยนะ
เหมือนกับย้ายส่วนงานไม่ให้เป็นหัวหน้าส่วนงานตรงนี้แล้ว
ที่ว่าคุณพลอยเขาประจำอยู่แล้วก็เป็นลูกน้องของคุณกบ
ไม่รู้ว่าย้ายไปทำส่วนไหนอย่างไรนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ของจังหวัดนครราชศรีมาหลังจากทราบเรื่องนี้นะฮะ
มันเป็นเรื่องของในจ้างลูกจ้างเรื่องการทำงานใช่ไหม
เกี่ยวกับพรบคุ้มครองแรงงานอย่างนั้นไหมคะเกี่ยวไหม
ก็น่าจะเกี่ยวมันต้องรู้แล้วว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
แล้วตามสิทธิ์การลาของเขาหรือลากระทันหัน
หรือสิทธิสวัสดิภาพของเวลาที่เราเกิดวิกฤตในครอบครัวแบบนี้เนี่ย

เรื่องนี้นะฮะทางแรงงานของจังหวัดนครราชศรีมาส่งจดหมาย
เชิญผู้บริหารของรีสอร์ทต้นสังกัดของคุณพลอย
ให้มาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
แล้วหากเรื่องราวตรงนี้มันผิดกฎหมายแรงงาน
ก็ต้องจ่ายชดเชยให้กับลูกจ้างด้วย
เพราะหัวหน้างานเขาบอกให้ไปเขียนใบลาออก
แต่คุณพลอยบอกว่าทางรีสอร์ทเขามาบอกแล้วบอกไม่ต้องออก
จัดการงานศพคุณแม่ให้เรียบร้อยเลยเต็มที่เลย

ซึ่งคุณพลอยบอกเดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนว่าจะกลับไปทำงานที่เดิมไหม
แม้ว่าตอนนี้หัวหน้ากบจะถูกย้ายไปอยู่ส่วนอื่นแล้วก็ตาม คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ
ก็สั่งให้แรงงานของจังหวัดนครราชศรีมามาตรวจสอบเรื่องนี้และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
โดยเฉพาะฝั่งของลูกจ้างนี่นะฮะ ว่าทำไมถึง หัวหน้างานถึงไม่ให้ลา
ทั้งทั้งที่แม่ป่วยหนักจนกระทั่งแม่เสียชีวิต นี่ฮะ ทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์
นายจ้างหรือหัวหน้างานต้องเห็นใจ แล้วก็ในแง่ของกฎหมายตามพรบคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ระบุไว้อยู่แล้ว
ลูกจ้างมีสิทธิ์ลากิจธุระโดยมีเหตุจำเป็นได้ ไม่น้อยกว่าสามวันต่อปี โดยได้รับค่าจ้าง
ดังนั้นลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะลางานได้หากมีเหตุจำเป็น อันนี้คือกรณีลากิจธุระโดยมีเหตุจำเป็นใช่ไหม
รัชพรค่ะไม่น้อยกว่าสามวันต่อปีนั่นคือลากระทันหันอะใช่ใช่ไหม
คือ วันนี้ป่วยมาไม่ไหวจริง อย่างนี้มีสิทธิ์ลาได้ไม่น้อยกว่าสามวันต่อปี
ค่ะ แต่ไอ้มากกว่าเนี่ยผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ยังไง
นะแต่เขามีสิทธิ์ลาได้นะครับดังนั้นลูกจ้างเนี่ย
แม่ป่วยหนักอย่างนี้วิกฤตขนาดนี้เนี่ย

และกระทันหันด้วยนะ ใครจะไปรู้ว่า คุณหมอจะแจ้งว่าแม่ ใช่

เออแล้วกรณีนี้เนี่ยยิ่งโอ้โหหนัก
เลยเพราะว่าสุดท้ายคุณแม่เขาเสียชีวิต
คิดดูถ้าเกิด หัวหน้างานเนี่ยพ่อแม่จะตาย อืม
ลองคิดดูถ้าเกิดหัวหน้างานเนี่ยพ่อแม่จะตายเนี่ยนะ
แล้วเราไม่มีโอกาสไปดูท่านก่อนตายเนี่ย

ถ้าท่านเป็นยังเป็นมนุษย์อยู่นะยังเป็นคนอยู่

เพราะว่าอย่าลืมนะเป็นลูกจ้างยังเป็นคนอยู่นะ

ไหนดู การลาที่ทนายเดชาบอกหน่อยสิเมื่อสักครู่นี้

มีสิทธิ์ ถ้าเป็นเรื่องของการลาจัด ชาปนกิจ

อ่าก็มีสิทธิ์ลาได้นะฮะ

อันนี้คือกรณีที่คนในครอบครัวเราเสียชีวิต
เราก็สามารถลาไปจัดการงานศพได้นะ
ใช่ยื่นลาได้สามวันใช่ไหมที่ได้ค่าจ้างสามวันด้วย
ต้องได้ค่าจ้างด้วยนะแต่ถ้าเราลาลาไปแบบจัดการงานศพเจ็ดวัน
เขาอาจจะจ่ายค่าจ้างสามวันก็ได้โดยหลักกฎหมายแรงงาน
อันนี้ไม่รวมกับลาป่วยลากิจลาพักร้อนลาพักผ่อนประจำปี
ลากระทันหันอะไรพวกนี้อันนี้ไม่เกี่ยว

รีสอร์ทออกแถลงการมาเลยนะคะ ครับ
ค่อนข้างยาวเหมือนกันค่ะนี่ค่ะเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยบอกว่า
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนกลายเป็นกระแสสังคม
และได้รับรายงานข่าวไปกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์ตลอดวันที่ผ่านมา
ทางรีสอร์ทมีคำสั่งพักงานพนักงานคนดังกล่าวออกจากรีสอร์ทแล้ว
และดำเนินการสอบสวนพฤติกรรมของผู้จัดการคนนี้ต่อไป
เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของเราเพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับ
เราทุกคนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
และพร้อมให้การสนับสนุนเธอและครอบครัว
เพื่อให้สามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก
และเหตุการณ์อันน่าโศกเศร้านี้ไปให้ได้อย่างเข้มแข็ง

เราทุกคนที่รีสอร์ทขอเป็นกำลังใจ
และพร้อมยืนหยัดเคียงข้างในทุกสถานการณ์
ระหว่างช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้
ความเป็นอยู่ที่ดีของเพื่อนร่วมงานและพนักงานทุกคน
คือหนึ่งในวัฒนธรรมองค์กรที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจของเขา
เรายึดมั่นในคุณธรรมและวิธีปฏิบัติ
ที่ให้การสนับสนุนและเน้นการทำสิ่งที่ถูกต้อง

หลักการเหล่านี้คือแนวทางส่องสว่าง

ก้าวเดินและชี้นำวิธีปฏิบัติ
และทุกความพยายามและความตั้งใจของเราทุกคน
แล้วก็ลงชื่อแซนดี้ลิวผู้จัดการทั่วไป

ถ้าเกิดคุณกบจะออกมาชี้แจงหรือจะมาบอกอะไรเนี่ย
คือผมเชื่อว่าทุกคนก็รอฟังอยู่
ว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะฮะ